คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ข่าวนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
พ่อเลี้ยงโหดคนนี้คุณผู้ชมที่สมุทรปราการตำรวจจับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ข่าวเมื่อวันก่อนเชื่อว่าหลายคนยังติดตามกันอยู่นั่นเอง
จับลูกสองขวบห้าเดือนโอ้โหทุบตีสุดท้ายทิ้งน้องในอ่างน้ำ
น้องเสียชีวิตคุณผู้ชมนะแล้วก็กำลังจะหนีกลับบ้านเกิดด้วย

คุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีนะเขาก็ทำใจไม่ได้เหมือนกัน
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสพพระประแดงสมุทรปราการ
คุณผู้ชมบุกเข้าจับกลุ่มนายวิโรธอินลาอายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายน้องไทเกอร์วัยสองขวบห้าเดือนเท่านั้นเอง

จับกุมได้ที่ห้องพักรายวันใกล้กับขนส่งหมอชิด
ขณะที่กำลังหลบหนีกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ก็อุ้มลูกคนเล็กวัยห้าเดือนไปด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะคือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตามจับกลุ่มคุณผู้ชม
เขาหนีตอนที่เขาหนีเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้

หลังจากทำร้ายลูกเลี้ยงน้องไทเกอร์
แล้วเขาอุ้มลูกเล็กวัยห้าเดือนลูกเล็กคนนี้เป็นลูกแท้ของเขานะคะ
ที่เกิดกับภรรยาตัวภรรยาของเขาเนี่ยมีลูกติดสองคน
แล้วคนที่เขาทำร้ายเนี่ยก็คือน้องไทเกอร์วัยสองขวบกว่า

ใช่แล้วเขาเนี่ยเอาลูกของเขานี่แหละนะที่เกิดกับภรรยาคนนี้นะคะ
คืออุ้มแล้วจะหนีไปตอนเจ้าที่ไปจับกำลังนอน
อยู่บนเตียงหลับอยู่กับลูกนั่นแหละอ่านี่กล้องวงจรปิด
อันนี้จะเป็นกล้องวงจิตจงจรปิดที่ภาพว่าคุณเห็นแม่ไหม
แม่ อุ้มลูกห้าเดือน ส่วนตัวพ่อเลี้ยงอุ้มน้องไทเกอร์ เดินตามอยู่ข้าง หลัง อ่า
ซึ่งคุณดูดิหัวน้องเนี่ยโอนเอ็นและน้องไม่มีสติแล้วตอนนั้น
หมดสติแล้วแต่ตายังลืมอยู่ลักษณะตาเหลือก
เขาออกมาเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะพาน้องเนี่ย
ไปหาหมอจะไปโรงพยาบาลแต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าดูท่าทาง
คือมันเหมือนไม่ได้รีบร้อนอะไรครับ
คดีนี้ค่ะสืบเนื่องมาจาก สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมนางสาวสิรานีอายุสามสิบปีสิรานีนี่เป็นแม่นะคะ
แม่ของน้องไทเกอร์เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าน้องไทเกอร์เนี่ยถูกนายวิโรธพ่อเลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
คือในวันเกิดเหตุนะคุณแม่เขาอ้างว่านายวิโรธเนี่ย
อยู่ในอาการมึนเมาทุบแล้วก็บีบลำตัวบีบท้องของน้องไทเกอร์
แล้วก็ไม่รู้อุบัติเหตุหรืออะไรแหละ
สภาพน้องคืออยู่ในอ่างน้ำคุณผู้ชม
เพราะว่าไม่พอใจน้องไทเกอร์ที่งอแงแล้วก็ถ่ายบ่อย
สุดท้ายน้องไทเกอร์เสียชีวิตค่ะ
พอนายวิโรธทราบเรื่องก็เลยพาลูกชายคนเล็กหลบหนีไป
แต่ตามภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นนะว่านายวิโรธเนี่ย
มีการอุ้มน้องไทเกอร์เหมือนพยายามจะขอความช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะฮะ ครับ
เมื่อวานนี้ค่ะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนตำรวจนำตัวนายวิโรจน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดที่อ้างว่าน้องไทเกอร์ลื่นล้มคางกระแทกพื้น
รวมไปถึงบริเวณอ่างอาบน้ำในห้องน้ำด้วย
เขาร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะแล้วเขายืนยันด้วยว่า
แม้น้องไทเกอร์นี่นะจะเป็นลูกเลี้ยง
แต่เขารักและเอ็นดูน้องเหมือนลูกแท้คนหนึ่งเลย
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าทำร้ายไหมทำร้ายจริง
ทำร้ายบ่อยเพราะว่าน้องไทเกอร์เนี่ยดื้องอแงพูดไม่ฟังค่ะ

ไม่ครับไม่ได้ตั้งใจครับ เราตีไปกี่ครั้งที่บอกว่าตีด้วยไม้เรียวค่ะ เรารักลูกเราไหม สองสามครั้งได้
ก็รักครับ ขอโทษน้องหน่อยไหม ขอแค่นี้ เสียใจ รู้สึกผิดครับพ่อขอโทษแล้วกันครับพ่อไม่ได้ตั้งใจ รู้สึกเสียใจไหมที่ รู้สึกผิดไหมฮะ มารู้
รู้สึกผิดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะ
เพราะว่าตอนทำก็ทำซะเยอะขนาดนี้จนน้องเสียชีวิต
คือไม่ใช่ครั้งแรกนะในการทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าก็มีอยู่หลายครั้งเพราะว่าลูกดื้อห้ามไม่ฟังนะคะ
แต่ดื้อยังไงก็ตามคุณผู้ชมเด็กสองขวบเองนะ
ขณะเดียวกันที่นางสาวสิรานีนะคะภรรยานี่นะ
บอกว่าสามีเป็นคนอารมณ์ร้อนหลักเลยนะชอบกินเหล้าขาว
เวลาเมานี่นะไม่ได้ทำแค่ลูกนะทำเขาด้วยเหมือนกัน
โดนเป็นประจำเลยค่ะแต่ว่าถามว่าสามีเนี่ย
มีพฤติกรรมที่แบบว่ารุนแรงเลวร้ายแบบนี้บ่อยครั้งไหม
เขาบอกว่าอารมณ์ร้ายก็จริงแต่เขาก็รู้สึกได้ว่า
สามีรักน้องไทเกอร์แม้ว่าจะเป็นลูกเลี้ยง
แต่ด้วยว่าลูกชายเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างงอแง
ก็เลยถูกตีบ่อยค่ะก็เลยเชื่อว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
สามีเนี่ยอาจจะเมาและอาจจะควบคุมสติไม่ได้นั่นเองนะ
เรื่องคดีความค่ะตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายเตรียมนำตัวไปฝากค้างต่อสารสมุทรปราการ

เอาจริงนะเด็กสองขวบเนอะคำว่าดื้อมากจนต้องทำร้ายกัน
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดื้อขนาดนั้นเลยเหรอเนอะ
แล้ววันที่เกิดเหตุก็ตามกล้องวงจรปิด
ผู้เป็นแม่เองก็เดินตามออกไปด้วย
ไม่รู้ว่าขณะที่เกิดเหตุคนเป็นแม่ได้เห็นทุกอย่างหรือเปล่า นะครับ ใช่